มาที่เรื่องดีๆกันบ้างนะคะเดินเท้าทั่วอำเภอเพื่อเธอคนเดียวเลยค่ะ

คือลูกค้ามานั่งทานข้าวที่ร้านแล้วดันลืมกระเป๋าสตางค์ไว้คุณผู้ชม
เปิดออกดูคือไม่ได้จะดูเงินนะจะดูว่าเป็นของใคร

ยังไม่ทันได้ดูเอกสารเลยค่ะเงินมันพุ่งเข้าตาสองแสนกว่าบาทอยู่ในนั้นเป็นเงินสด

โอ้โหถึงบอกว่าเขาต้องเดินตามหาทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว
น่ารักมากนะขอชื่นชมสองแม่ลูกคู่นี้นะคะ
เดินตามหาเจ้าของค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องราวนี้ถูกแชร์ออกมาผ่านเพจข่าวชุมชนหนองบุญมาก
ขอบคุณพลเมืองดีสองคนนางอาริรัติแสงเลขวัยห้าสิบเก้าปี
และคุณยายสำเรียงโศกใหม่วัยแปดสิบเอ็ดปี
สองแม่ลูกเจ้าของร้านอาหารตามสั่งข้างที่ทำการอำเภอหนองบุญมาก
จังหวัดนครราชศรีมา
อ่านพิกัดให้ช้าเพื่อที่จะได้ทุกคนไปอุดหนุน
คนดีแบบนี้ต้องสนับสนุนและชื่นชมนะคะ
สองแม่ลูกคู่นี้เก็บกระเป๋าสตางค์ได้ค่ะ
ในนั้นมีเงินกว่า สองแสนสี่หมื่น บาท
เราไปเจอนางปรานีตพลอยกระโทกผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบุกุจอก
ซึ่งเป็นเจ้าของโพสต์นะเขาบอกว่า

เขานี่แหละคือเขาไม่ได้เป็นแค่เจ้าของโพสต์อย่างเดียว

เขานี่แหละจะเอาเงิน
ซึ่งมันเป็นเงินดอกเบี้ยเงินออมทรัพย์กองทุนหมู่บ้านนะคุณ

มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวมันเป็นเรื่องของใครหลายคน

แล้วก็บอกว่าแวะรับประทานอาหารของร้านนางอารีรัฐเนี่ย
รีบเลยลืมกระเป๋าผ้าที่ใส่เงินสดทั้งหมดเอาไว้ที่ร้าน
ไม่ได้เอกใจเลยด้วยนะคะว่าลืมทิ้งไว้ที่ไหนยังไง

นางอารีรัฐเดินกระหืดกระหอบมาหาเลย
แล้วบอกว่าหนูหนูลืมลืมกระเป๋าสตางค์เอาไว้ที่ร้าน
เธอบอกว่าแทบล้มทั้งยืนทำอะไรไม่ถูกเลย
แทบจะก้มกราบเลยค่ะขอบคุณสองแม่ลูกคู่นี้จริงนะ
ที่เอากระเป๋าสตางค์มาคืนแล้วก็ออกแรงตามหาเธอจนเหน็ดเหนื่อย
เขาบอกว่าเป็นบุญคุณที่จะไม่มีวันลืมเลย
ก็มอบเงินให้เล็กน้อยเป็นสินน้ำใจด้วยนะคะ
นางอาริรัตน์เนี่ยเธอเล่าบอกว่าตอนนั้นกำลังเก็บโต๊ะอยู่
เห็นลูกค้าลืมถุงผ้าไว้เปิดออกดูก็เห็นธนบัตร
ใบละ หนึ่งพัน บาท สองปึก
เธอบอกเธอจำได้ว่ากระเป๋าใบนี้เป็นของนางปรานีต
คือส่วนใหญ่ชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะคุ้นหน้าค่าตากันไง
เขาก็จะจำได้ว่าเมื่อกี้คนนี้เพิ่งมาทานข้าว
ถือมาด้วยอะไรอย่างนี้ก็เลยจำได้

ร้านข้าวแกงนะคะอยู่ที่ข้างที่ทำการอำเภอหนองบุญมาก
จังหวัดนครราชศรีมาถามหาคุณอารีรัตน์นะ
อุดหนุนเขาหน่อยคนแบบนี้ต้องชื่นชมจริง ใช่ค่ะ